วันที่พักเพื่อไทยแถลงหลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้น
แถลงว่าพร้อมจะจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลเนี่ย
นักข่าวก็ถามคุณอุ้งอิ๊งคุณอุ้งอิ๊งก็ตอบว่า
การกลับมาเมืองไทยของพ่อเนี่ยไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยนะ
แต่พ่อยืนยันกลับกำหนดการเดิม
แล้วเมื่อคืนคุณทักษิณก็ย้ำอีกรอบผ่านรายการแคร์นะคะ

ก่อนวันเกิดก็คือภายในเดือนกรกฎาคม

ทางกรรมการบริหารพักเก้าไกลหารือพูดคุยเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
ก็คือมีการคุยกันเรื่องของประเด็นนี้ค่ะ
เรื่องของการเดินทางกลับประเทศไทยของคุณทักษิณชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็คือทางก้าวไกลก็บอกว่าอยากให้กลับมาด้วยวิธีการปกติ
ไม่มีกระบวนการพิเศษหรือคุกพิเศษ
แต่ก็คือถ้าการกลับมาตามกำหนดการแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจ ว่าจะกลับมา ทัน การจัดตั้งแล้ว วันนี้ อีก อันหนึ่ง เนี่ยที่
รัฐบาลชุดใหม่เสร็จสิ้นในลักษณะที่ว่า

จะปลายเดือน กรกฎาคมต้นเดือนสิงหาคมอะ ไรประมาณนี้ ใช่ไหมคะ การใช้excessive power

ทีนี้ค่ะคุณทักษิณพูดผ่านรายการแคร์คิดเคลื่อนไทย
เมื่อคืนนี้ นะคะก็บอกว่ากลับ ไทยเดือน กรกฎาคม นี้ ไม่เติม มันก็เลย ไปเติมให้สิ่ง
ตามกำหนดการเดิมไม่มีอะไรที่ทำให้ต้องเปลี่ยน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยินดีพร้อมรับผลทุกอย่าง
พอถามว่ากลับมาจะมีความขัดแย้งฝ่ายไหนหรือไม่
คุณทักษิณบอกว่าไม่ได้อยู่การเมืองแล้ว ก็ตอนนั้นขัดแย้งคือการใส่ไข่ใส่ความทางการ
อย่าไปใส่ใจ บ้านผม ผมจะกลับไป
ยังไม่มีอะไรที่จะทำให้ผมต้องเปลี่ยนเลย
มาถึง ตอนนี้ ยังไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน งั้นถามต่ออืม อย่าง อืม
อย่างที่ที่พูดถึงว่าเออมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
มันถึงว่าเรื่องของการการกลับมาในรูปแบบ

ไม่มีปัญหาวันนี้ถ้าตัดสินใจแล้วเนี่ย

ก็พร้อมจะกลับมาติดคุกอย่างนี้เหรอคะ

ไม่ นี่ ว่า ถูกไหม
อะไรจะอะไรจะเกิดก็ให้เกิด

ชีวิตเกิดมาก็แค่นั้นแหละ เจ็ดสิบ
ผมมันไม่ได้อยู่การเมืองแล้ว

ตอนนั้นมันขัดแย้งมันการเมืองเท่านั้นแหละ

บ้านผมผมจะกลับไปมีอะไร ไหมยังไม่มีอะไรที่จะทำให้ผม ต้อง

ก็ตาม ข้อมูลที่คุณ ทักษิณบอกว่า พูดถึงว่าเออมาเข้าสู่กระบวนการยุ

ช่วงเดือนกรกฎาคมทีมข่าวของเรา
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตนะคะ

ทางการเมืองช่วงนั้นน่าจะอยู่
ในช่วงของการประชุมสภา
เพื่อเลือกประธานสภารองประธานสภา
หรือเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
เราขึ้นไทม์ไลน์ให้ดูหน้าจอแบบนี้นะคะ
คือน่าจะเสร็จสิ้นได้รัฐบาลใหม่เนี่ยอาจจะต้นเดือนสิงหาคม
ดังนั้นถ้าคุณทักษิณจะกลับมาก่อนวันเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคม
ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการอยู่
ทีนี้ค่ะก็มีคนถามคุณทักษิณนะคะในรายการแคร์ของคุณทักษิณเมื่อคืนนี้นะคะ
ว่ารู้สึกยังไงบ้าง จากพรรคไทยรักไทย มาพรรคพลังประชาชน
มาพรรคเผื่อไทย ถูก กล่าวหาว่าสู้ไปกราบ ไป สู้ไม่ จริง จะ rebranding พรรคยังไง บ้าง ติดคุกใหญ่ๆ อะ เพราะมัน เข้าประเทศเข้า บ้านตัวเองไม่ได้เข้าประเทศ ว่าเขาจะกลับมาติด คุกอย่างนี
คุณทักษิณบอกว่าแล้วแต่ใครจะพูดเราไม่ได้สู้แต่ทำงานตามการเมือง
ที่ถึงเวลาแข่งขันก็ต้องแข่ง ถ้าชนะก็มาทำหน้าที่เป็นรัฐบาลให้ดีที่สุด
ส่วนคำว่ากราบไปคือการเคารพสถาบันถือเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
ครอบครัวผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
รู้ไหมผมกับคุณหญิงเนี่ย สมรสพระราชทานนะฮะ ดังนั้นความสำนึกความอะไรพวกนี้มันมันมีอยู่ นะครับ มันมีอยู่มัน
จะให้ผมไม่ไม่มีมันเป็นไปไม่ได้เลย
ร่วมรัฐบาลกับ พรรคก้าวไกล
สิ่งไหนที่เป็นปัญหาที่ที่พรรค ก้าวไกลจะทำ

ทำในสิ่งที่มันกระทบกระเทือนสถาบันกษัตริย์เนี่ย

แต่เราไม่ใช่เป็นขวาจัดตกขอบไม่ใช่
แต่เราถือว่า เราเป็นคนไทยเราเคารพในสถาบันมหากษัตริย์